เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะจับคนร้ายได้เมื่อเวลา
ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เราจะไปติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กับ
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูทรธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีครับ

เป็นเวลากว่าเจ็ดชั่วโมงแล้วค่ะที่ทางตำรวจนั้นมีการไล่ล่าคนร้ายที่มีการหลบหนีเข้าไปภายในป่ารกร้างซึ่งล่าสุดนั้นสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้แล้วนะคะจากการสอบสวนยอมรับสารภาพว่าที่มีการหลบหนีนั้นเนื่องจากว่าตกใจที่เห็นตำรวจขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าตัวเองนั้นมีหมายจับในพื้นที่จังหวัดนนท
โดยเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษปราบภัยรีอารีศัตรูพ่ายกว่า ยี่สิบ นายพร้อมอาวุธครบมือได้มีการระดมกำลังเข้าค้นหานายรุ่งโรจน์เสือปลางที่ใช้อาวุธปืนยิงใส่ตำรวจพร้อมกับหลบหนีเข้าไปภายในหมู่บ้านสวนเกษตรคลองห้าโดยที่นายรุ่งโรจน์เสือปลางอยู่ในสภาพที่อิดโรยในขณะที่ตำรวจได้มีการ
นะคะโดยจากการเข้าไปตรวจค้นภายในตัวนั้นก็พบอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรพร้อมขึ้นลำมีเครื่องกระสุนปืนอยู่ในรังเพลิงนะคะ
ขณะเดียวกันนายรุ่งโรธก็มีบาดแผลที่ถูกยิงบริเวณด้านแขนขวามีแผลไหลอาบนะคะ
ซึ่งตำรวจนั้นก็ได้มีการควบคุมตัวนายรุ่งโรธมาทำการสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรธัญบุรีโดยที่มีกำลังตำรวจคุ้มกันอย่างแน่นหนาค่ะ
เพื่อที่จะพาภรรยาไปเยี่ยมพี่ชายซึ่งถูกคุมขังอยู่ที่สถานกักขังกลางจังหวัดประทุมธานี
ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมายอมรับว่ามีการเสพยาเสพติดรวม สามถึงสี่ ครั้งด้วยกัน
และเมื่อมีการมาตรวจแล้วก็มาเจอด่านวันนี้ก็มีอาการตกใจนะคะ
ซึ่งตัวเองนั้นยอมรับว่าในรถนั้นมีทั้งปืนมีทั้งยาบ้ารวมสิบแปดเมตรรวมไปถึงยาไอซ์สี่กรัม
ประกอบกับยอมรับว่าตัวเองนั้นมีหมายจับในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีจึงขับรถฝ่าด่านตรวจ
เมื่อมาถึงจุดประทะนะคะก็เห็นตำรวจนั้นมีการเข้ามาพยายามจับกลุ่มตัวค่ะ
จึงเปิดจึงใช้ปืนยิงเพื่อเปิดทางหลบหนีเท่านั้นไม่ได้มีการหวังที่จะเอาชีวิตของตำรวจ
เพราะว่าตัวเองนั้นก็ไม่อยากติดคุกเช่นเดียวกันค่ะ
ในการควบคุมตัวของนายรุ่งโรจน์มาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรธัญบุรีในวันนี้
สังเกตว่ามีอาการอ่อนล้าจากการหลบหนีรวมไปถึงจากการต่อสู้กับตำรวจมากว่าเจ็ดชั่วโมง
ปฏิบัติการของตำรวจนั้นเกิดขึ้นจากการที่ทางนายรุ่งโรจน์นั้นมีการยิงประทะกับเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ว่านายรุ่งโรธเองนั้นก็มีการเข้าไปในพื้นที่ชุมชน
ทำให้ตำรวจต้องมีการปฏิบัติการอย่างเข้มข้นเนื่องจากว่านายรุ่งโรจน์นั้นเป็นบุคคลที่อันตรายค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีค่ะ